พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ถึงแม้ว่าพายุโคนีที่ส่งผลอิทธิพลทางอ้อม
ต่อประเทศไทยของเรานะคะจะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วค่ะ
แต่ว่าความชื้นของพายุลูกนี้
ที่พัดเข้ามาปะทะกับลมหนาวทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ
ส่งผลให้ประเทศไทยหลายพื้นที่เลยมีฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ฟ้าจะปิดอีกรอบนะคะวันนี้และวันพรุ่งนี้นี่คุณผู้ชม
เป็นแบบว่าพายุกลมแบบนี้เลย
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนเนี่ยต้องกะระยะเวลาเดินทางกันด้วย
ส่วนพายุอัศนีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ไม่มีทิศทางพัดเข้าประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนอิทธิพลของพายุจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนั้น
เราต้องดูกันไประยะยาวค่ะ
คุณผู้ชมคะเกิดเหตุการณ์สลดอีกแล้วที่ประเทศศรีลังกา
มีวานไหว้มาเกยตื้นกว่าร้อยตัวค่ะ

ครั้งใหญ่ที่สุดของศรีลังกาเลยค่ะ
วานพวกนี้นะคะคาดว่าจะไหว้ตามอาหาร

ถ้าเกยตื้นเนี่ยก็มักเกยตื้นเป็นฝูงแบบนี้ค่ะ